นี่ก็กินคน คนนี้ก็กินเหมือนกันค่ะ
คุณผู้ชมล่าสุดออกงานเนี่ยสวยมากจริง
คือนางบอกว่าหนูให้สัมภาษณ์ได้ยาวเลยพี่
เพราะว่าชุดหนูตั้งใจแต่งมามากนะคะ
แล้วเจอล่าสุดต้องบอกว่าเธอสวยอลังการมาก
ที่สำคัญเล็งศัยกรรมปีใหม่อีกแล้ว

ลักสีดำคุณผู้ชมนะคะสวยฟาดไม่บรรยะบันยังจริงค่ะ
เพราะว่าล่าสุดคุณเจนี่ปานัน เพิ่งขึ้นโชว์ลีลานักร้องสาวบนเวที
คอนเสิร์ตเจ็ดเซียนซึ่งแฟนก็พากันชมนะคะว่าเจนนี่ยิ่งอยู่ยิ่งสวย
ไปทำอะไรมาออล่าออใจความเป็นดารามันฉายชัดมากจริงค่ะ
เจนนี่เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะคะคุณเจนี่ปานันนะคะบอกว่าคือจริงก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะแม่
ศัยกรรมค่ะแม่แบบจอยไม่กลัวเจ็บค่ะ
ก่อนหน้านี้นะคะก็ไปนอนให้หมอจิ้มหน้าเสริมหน้าอกนะคะ
อันนี้คือแบบปรับแต่งแล้วนะปรับโงเห้งให้ที่ตากับจมูกนิดหน่อยนะคะ
ส่วนปีใหม่นะคะถามว่าเจนนี่ไปไหนคะ
แต่ไม่ว่าจะไปเที่ยวไปกับหนุ่มรุ่นน้อง
แล้วไหนบอกว่าบ่มีแฟนมันคืออีอย่างเนาะ